หลายคนเห็นก็ยกมือทาบอกสะเทือนใจสงสารคุณยาย

ยืนถือไม้เท้าหอบสัมภาระ

คุณยายแกอายุมากแล้วนะดูจากหลังนี่มัน แล้วอะ

ปอสี่สิบวิ่งมาปุ๊บ

ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณยายแกก็พยายามใช้ไม้เท้า

ใครเห็นคลิปนี้นะกลด่า
รถเมย์ทุกคันเลยที่ไม่รับคุณยายนะคะ
ตอนนี้ต้นสังกัดรถเมย์ปรับอากาศสาย สี่สิบ ออกหนังสือชี้แจงเหตุการณ์เรื่องนี้แล้ว
แล้วก็มีการลงโทษคนขับแล้วนะคะ
คือคนที่เอามาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยเขาเขียนไว้บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย่านปฐุมวันทั้งสองคลิป
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคลิปแรกคุณยายเดินไปแล้วรถก็วิ่งออกตัวไปเลย
ยายแกขึ้นไม่ทันส่วนคลิปที่สองรถไม่จอดด้วยซ้ำ

แต่คุณยายต้องเจอแบบนี้บ่อยมาก
มันไม่ใช่แค่สองวันที่คุณยายเจอคุณยายเจอหลายวันเลยค่ะเป็นประจำ
เห็นว่ามืดแล้วยายเดินไม่ทันรถเมย
พลเมืองดีก็อุตส่าห์กวักมือโบกเรียกรถให้
คุณยายแกยืนรอรถอยู่เกือบชั่วโมง
พอรถที่ยายแกจะขึ้นขับมาถึงเนี่ยคุณยายแกนั่งหลับรอ
เธอก็ปลุกคุณยายว่ายายรถมาแล้ว
อุตส่าห์โบกรถให้รถเมย์ก็ดันจอดเลยป้ายไปสองเมตร
ยายแกก็ต้องค่อยเดินไปขึ้นรถ
จังหวะที่คุณยายไปถึงหน้าประตูยังไม่ทันได้ก้าวขา
คนขับปิดประตูใส่หน้าคุณยายเลย
เธอตะโกนตั้งหลายรอบว่าเดี๋ยวก่อนรับคนแก่ไปด้วยรับไปด้วย

พอรถเมย์ไปแล้วเนี่ยคุณยายแกก็ต้องเดินกลับมานั่งรอที่ป้ายเหมือนเดิม
แล้วคือคุณยายก็บอกว่าแกเจอเรื่องราวแบบนี้ประจำอะค่ะ

ตั้งคำถามใช้ว่ากลด่าก็ได้ค่ะ
คนขับรถเมย์ทำไมแรงน้ำใจไม่เห็นใจคนแก่
ต้องแชร์เรื่องนี้ให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องโดนลงโทษ
ทีนี้คนขับรถเมย์สายนี้เขาออกมาขอแก้ข่าวนะ
เขาบอกว่าคนขับรถเมย์ปอสายสี่สิบเนี่ยเจอกันแทบทุกคน
คุณยายเนี่ยพอจะขึ้นรถแกจะแกล้งหลับแล้วก็ล้ม
แล้วก็มาเรียกค่าเสียหายกับคนขับแล้วก็อู่รถเมย์ เขาบอกว่านี่ไงนี่ไง อ๋อเขาว่าอย่างนั้นเหรอ
เขาบอกว่าเขาเจอหลายครั้งแล้ว
คนขับรถเมย์ก็เลยเลี่ยงที่จะไม่รับคุณยายเพราะว่าไม่อยากเกิดปัญหา
ก็คือแบบเดี๋ยวกลายจะเป็นมาถูกเรียกร้องค่าเสียหายนี่ไง
ผมก็โดนไปห้าร้อยบาทนั่งวินมาหาผมแล้วบอกว่ารถทำยายแกหล่น

บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแต่ก็เจอคุณยายคนนี้บ่อยนะ
แกก็มาเดินทางเส้นทางนี้ประจำแกนั่งรอรถเมย์ป้ายนี้ประจำเลย
ล่าสุดค่ะเอาเป็นว่านะล่าสุด
ทางบริษัทไม่มีนโยบายและไม่สนับสนุนการกระทำของพนักงานคนดังกล่าว

บริษัทรู้สึกเสียใจและกราบขออภัย
และได้ลงโทษคนขับรถตามระเบียบของบริษัทแล้ว
ด้านกรมการขนส่งทางบกก็มีการเรียกพนักงานขับรถโดยสารคันนี้
แล้วก็ผู้ประกอบการรถมาให้ถ้อยคำเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ารถโดยสารปรับอากาศสาย สี่
ปฏิเสธการรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายจริง
ก็ต้องโดนปรับตามโทษของพรบขนส่งทางบก
เป็นเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
คือเอาอย่างนี้ละกันตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เนาะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยรถแค่ไม่อยากรับคุณยาย
บางทีแบบเป็นอย่างที่คนขับรถเมย์กล่าวอ้างว่า
เขาแกล้งล้มแล้วมาเรียกค่าเสียหาย
แต่เอาที่แน่นะฝากไว้ที่กับคนขับรถเมย์ทุกสายเลย
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้มีวิธีแก้อยู่

ถูกต้องไม่ต้องให้แกขึ้นเอง พาเออพาขึ้นไปเลย ท่านจะได้ไม่ล้มไง
คุณจะได้ไม่โดนข้อหาปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารด้วย

สำหรับคนท้องคนชะลาพระภิกษุเลย พาแกขึ้นไปเลยค่ะ ถูกต้องครับ
จะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วก็ไม่เข้าตัวด้วย